ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ คุณแม่คนหนึ่งหอบลูกครับ บิดมอเตอร์ไซค์ออกมาจากหนองคาย จะกลับบ้านเกิดที่สุรินทร์ครับเนี่ยฮะเธอบอกว่าเธอถูกผัวขู่ฆ่านะครับ ตัวเธอจะเป็นอะไรเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ลูกคือลมหายใจของเธอคือทั้งชีวิตของเธอ บิดมอเตอร์ไซค์แล้วมือก็โอบลูกอยู่แบบเนี้ยฮะ แล้วเธอเคยเป็นคนที่ไปปค่ะ ระกวดร้องเพลงเวทีดังมาแล้วด้วยนะฮะล่าสุดเนี่ยเพจดังยื่นมือเข้า
ช่วยเหลือเพราะรถเธอมาน้ำมันหมดอยู่ที่อุดรครับ นี่คือภาพเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ก็ต้องหาข้าวปลาอาหารไปให้เธอนะครับ เพราะว่าสงสารทั้งแม่และลูกอะ โดยเฉพาะเด็กสี่ขวบเป็นผู้หญิงด้วยครับ ไม่ได้กินข้าวเดินทางรอนแรมกันมาเป็นร้อยกิโลครับ นายวีรพลรักเสมอวงครับ รองประธานสภาเทศบาลเมืองบ้านดุง แอดมินเพจบ้านดุงอัปเดต ไปช่วยเหลือคุณแม่อายุ สามสิบสี่ แล้วก็ลูกสาวของเธออายุสี่ขวบ
มาแวะบ้านญาติที่บ้านดุงก่อน

ไปไหนต่อไม่ได้มอเตอร์ไซค์ภาพด้านขวาของจอ
น้ำมันมันใกล้จะหมดแล้วอะครับ

แบ่งเติมครั้งละสามสิบบ้างสี่สิบบ้าง

ต่อไม่ได้ก็เลยต้องรออยู่ตรงนี้ครับ

มินเพจบ้านดุงอัปเดตก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวจะช่วยเหลือครับเดี๋ยวขอคุยก่อน

ถ้าจะไปสุรินทร์เดี๋ยวจะไปส่ง
หรือถ้าสุดท้ายคุยกันกับแฟนเรียบร้อย

คุณอัพจิรายุทธ์ครับเดินทางไป

แล้วก็ไปคุยกับคุณแม่อายุสามสิบสี่ปี

ก็พูดคุยแล้วก็เล่าอะไรได้ยาวขึ้นนะครับ

อยู่กินกับแฟนคนนี้มาห้าปีแล้ว

ตอนแรกแหมความรักมันหวานชื่นครับ

เดือนหลังถึงขั้นทำร้ายร่างกาย

ตีบีบคอหนักสุดครับ

ทะเลาะกับแม่

แต่นี่ลูกคือลมหายใจของฉันคือทั้งชีวิตของฉัน

วานนี้ก็เมามาอีกแล้ว
แล้วทะเลาะกันรุนแรงถึงขั้นว่ารอบนี้

เดี๋ยวกูฆ่ามึง ขู่ฆ่าครับ

ขี่มอเตอร์ไซค์บิดมอเตอร์ไซคันนี้ออกมาเลยครับ

ทำทีบอกว่าเดี๋ยวจะออกไปกรีดยางนะแป๊บหนึ่ง

ตั้งใจออกจากหนองคายจะไปที่บ้านเกิดคือสุรินทร์
แต่พอจากอำเภอสังคมหนองคาย

ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะครับ
น้ำมันเติมไปครั้งละสามสิบ

เงินใกล้หมดน้ำมันก็จะหมดแล้ว

กะว่าเดี๋ยวถ้าจะยืมเงินได้ก็จะไปต่อ
แต่สุดท้ายไม่เจอญาตินะครับ

เธอบอกยังโชคดีนะที่มีคนมาช่วยเหลือเธอได้
ส่วนตอนนี้พอกันที

ไม่กลับไปใช้ชีวิตคู่อีกต่อไป

แล้วก็คงจะจัดการเรื่องหย่าให้เป็นกิจจะลักษณะครับ
ไม่ตอนนี้จะกลับไปอยู่กับแม่ก่อนค่ะ

ไปเพื่อหย่าแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตก็เลยบอกว่าโอเค
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้เธอตัดสินใจให้แน่นอน
แล้วเขาจะอาสาไปส่งไม่ว่าจะไปบ้านพ่อแม่ที่สุรินทร์
หรือจะเปลี่ยนใจไปหย่าเลยแล้วค่อยกลับบ้านทีเดียว

ที่ยังไม่ให้กลับนะตั้งแต่เช้ามาเนี่ยทำไมผมยังไม่ไปส่ง
ก็เผื่อว่าเขาจะอยากกลับบ้านสังคม
ถ้าอยากกลับสังคมผมก็จะไปส่งสังคมไปหาสามีเขา
แต่ถ้าเขายังยืนยันว่าจะกลับสุรินทร์
ผมก็จะไปส่งสุรินทร์เพราะผมจะไม่ยอมให้เขาขี่มอเตอร์ไซค์
กับเด็กน้อยผู้หญิงสี่ขวบแน่นอน
เขาสงสารนะครับพี่มิ้วคุณผู้ชมนึกภาพสิครับ
ลองดูมอเตอร์ไซค์นะฮะคือมอเตอร์ไซคันนั้นเนี่ย
มือหนึ่งจับแฮนด์แล้วมือหนึ่งโอบลูก อันตรายนะครับ
แล้วขี่มาเป็นร้อยกิโลแบบนี้แล้วปลายทางอีกอีกต้องไกลนะครับ
ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยคงต้องไปส่งแล้วล่ะ
ไม่อยากให้ไปเผชิญชะตากรรมแบบนี้
อย่างที่ผมบอกว่าคุณแม่คนนี้ครับ
เธอมีเสียงเพลงเสียงร้องที่เพราะมาก
เคยไปออกประกวดเวทีรายการดังมาแล้วด้วยนะครับ
วันนี้แม้ว่าชีวิตจะทนทุกข์
แต่เธอมีบทเพลงที่อยากจะร้องออกมา
สื่อถึงช่วงเวลาชีวิตช่วงนี้ครับ

จากพ่อแม่มา ที่พึ่งหนึ่งเดียวคืออาย
ถึงตัวทำงานห่างไกล
แต่ใจฮักตามเป็นเงา
บอกว่ามันก็เหมือนชีวิตเธอที่จากพ่อแม่มาไกล

แต่ก็ไม่คิดไงว่าสุดท้ายแล้ว
สิ่งที่เธอฝันมันจะกลายเป็นฝันร้ายนะครับ
ก็ตอนนี้กลับไปหาพ่อกับแม่อีกครั้งหนึ่ง

ก็ต้องสู้ชีวิตกันต่อส่งกำลังใจกันไปนะคะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่